คุณผู้ชมเช้าแบบนี้ไปดูคลิปโชเฟอร์แท็กซี่อารมณ์ดี
เขาอารมณ์ดีขนาดไหนถึงขั้นรถข้างแอบถ่ายวีดีโอเอาไว้เลยนะคะ

น่ารักมาก
ดีนะบางทีรถติดตอนเช้าอะไรอย่างนี้
ชอบท่านี้อะนี่คือกระต่ายใช่ไหมคุณ ดิฉันเข้า แต่เป็น

ไม่น่า ไม่ไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเขินได้
แล้วก็ไม่คิดว่า ดูซิว่าเลื่อนไปแล้วมีมองไม่เห็นนะคะปิด
ไม่แต่นึกถึงตัวเองเหมือนกันนะ
บางทีเรา เปิดเพลงในรถใช่ไหมแล้วก็ จะร้องเพลงไปเอง เป็นเหมือน กัน ร้อง เพลงไป ด้วยเล่น เต้นไปคนเดียวอย่างเงี้ย ค่ะ เออ คุณดิฉัน เป็น นั่ง โยกแล้วก็แบบร้องเพลงรถติดแล้วก็จะเริ่ม รู้สึกถึงสายตาแบบ เอ๊ะ แต่ถามว่าแคร์ไหมไม่ เหมือนกันค่ะ เป็น นิด นึงสักพัก เออเวลา ไม่แคร์ค่ะ เพราะว่าแป๊บนึงก็ขับผ่านไปแต่พี่ เอ๊ะมีใคร เห็นเราอยู่หรือเปล่า

ไม่ถึงว่ารถข้างแอบถ่ายความน่ารักนี้เก็บเอาไว้นะคะ แต่น่ารักจริงๆ

ที่จอดติดไฟแดงอยู่บริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งกำลัง
ทั้งเต้นทั้งร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีนะคะ
ผู้โพสต์ก็เขียนแคปชั่นบอกว่า

แต่เช้าเลยครับซึ่งงานนี้ชาวเน็ตบางคนก็มองว่าคนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ย
เอ๊ะกำลังวิดีโอคอลกับลูกอยู่ที่บ้านหรือเปล่าทำท่ากระต่ายแบบนี้นะคะ
สงสัยกันใหญ่บางส่วนเนี่ยก็มองว่าการขับรถฟังเพลงพร้อมกับออกท่าทาง
เพราะดูท่าทางแล้วค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
คือถ้ามีเด็กนั่งข้างจะคิดว่าไปส่งลูกไปโรงเรียนเอาจริง ใช่ค่ะ